คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหน

เพราะว่ายังเตือนกันเรื่องของฝนตกในหลายพื้นที่

ปราจีนบุรีปรากฏว่ามีน้ำป่าไหลหลาก
ก็มีชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ

ชาวบ้านมายืนอออยู่นะครับ
ไม่สามารถข้าม สัญจรได้
เป็นเป็นไงบ้างครับน้ำท่วมเยอะไหม

ประมาณนี้ครับ น้ำแรงไหม น้ำ

มาเรื่อยๆ

คุณผู้ชมฮะปราจีนบุรีมีฝนตกต่อเนื่อง
ตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมานะฮะ

พื้นที่ติดต่อกับอำเภอสนามชัยจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ

มีน้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน

ในพื้นที่หมู่สี่บ้านวังมะกรูดนะครับ
ที่ตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรี
ปริมาณน้ำในคลองห้วยไคร้ก็ยังคงสูงขึ้น

เส้นทางเข้าออกหมู่บ้านวังมะกรูดเนี่ย

ชาวบ้านนักเรียนเข้าออกหมู่บ้านไม่ได้นะครับ
ก็รวมกลุ่มกันเฝ้าดูสถานการณ์น้ำ
ซึ่งยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยคุณดูสิ
โอ้โหต้นกล้วยเนี่ยเกือบถูกน้ำ

ส่วนที่ชัยภูมินะครับฝั่งอีสานตั้งแต่เช้ามืด
ชาวบ้านบ้านหนองคอนไทยตะบนกุดตุ้มอำเภอเมือง
จำนวนหลายสิบคนคือไปเก็บเห็ดป่า

แต่ขณะกำลังก้มหน้าก้มตาเก็บเห็ดป่าอยู่ในป่า

ทำให้น้ำป่าซัดมาจากยอดเขา
ชาวบ้านหนีน้ำป่ากับคนละทิศละทางเลย
บางคนหนีไม่ทันคุณถูกน้ำป่าเนี่ย
ไปติดกับซอกหินก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะฮะ
แต่เมื่อถึงเส้นทางใกล้กับท้ายหมู่บ้านใหม่ผาเอียง
ท้ายสำนักสงฆ์ ธรรมนิมิตร นะครับที่อำเภอเมือง
น้ำป่าก็ไหลแรงท่วมเส้นทางสูงกว่า สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับก็
ตอนนี้ชาวบ้านใช้เส้นทางลำบากมากคุณดูสิ
ต้องช่วยกันพยุงไต่ตามเชือกไม่งั้นเดี๋ยวจะลอยไปนะฮะ
ตำรวจสพเมืองชายภูมิเจ้าหน้าที่อุทยานภูแลนคา
แล้วก็กู้ภัยนะครับก็พยายามที่จะมาช่วยชาวบ้าน
ออกมาจากพื้นที่ป่าแล้วก็ออกมาจากพื้นที่น้ำหลาก
ตรงนี้ให้ได้นะฮะ
ในเมืองครับ จะไปไหนมาครับนี่ ไปหาเห็ดจ้า น้ำแห้ง